คลายเครียดกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องราวของเด็กมีหลายคลิปเลยแหละ
มาดูหนูน้อยคนนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเด็กสองขวบเขาจำชื่อวัคซีนโควิดสิบเก้าได้ด้วยนะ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

ว่าน้องเขาบวกเลขเก่งขนาดไหน
มึงเรียนจากไหนสามบวกสองได้หก ก็ใช่อะ อะ นี่นะ เอิมสองบวกสามเอาสองไว้ในใจ แล้วก็ขึ้นมาสามสามแล้วก็สี่ มึงนับใหม่
แล้วก็ห้าแล้วก็หก เป็นยังไง
มาสอน สองบวก เดี๋ยวเดี๋ยว

คือน้องคนนี้ชื่อไตเติล

ลองดูไตเติลอีกทีนึง ก็ใช่อะ มึงนับใหม่
บวกสามเอาสองไว้ในใจ แล้วก็ขึ้นมาสามสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หก ถูก

คลิปนี้คนดูเยอะมากคนดู
แล้วคนถามว่าตกลงทำการบ้านเสร็จไหมเนี่ย

แม่น้องไตเติลก็เลยโพสต์อีกคลิป

ไตเติ้ลนี่หน้าผ่องเชียวทำการบ้านเสร็จ
มากนะคือเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็มีจินตนาการไง
เขาก็ทำอะไรออนไลน์กันอยู่บ่อยเขาก็ไม่เขินกล้องไม่อะไร
แม่บอกไม่รู้เพลงนี้ไปแต่งมาจากไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไตเติล ค่ะเห็นแล้วก็น่ารักดีนะ